ที่จะพาไปดูต่อไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ถามว่าแปลกไหมก็แปลกเพราะมันไม่ค่อยเคยเห็นสักเท่าไหร่
พาไปดูหน่อยเรื่องราวโอ้โหโอ้โหวันนี้ไปเที่ยวกันค่ะ

โอ้ยโอ้ย
นี่คือพี่แดนดันัยสมุทรโคจรนะคะ
ในวันเสาร์นี้ค่ะพี่แดนเขาจะพาไปสัมผัส
วิถีชีวิตของคนทำเกษตรบนที่สูงอย่าง
ชาวบ้านปางม้าตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
คุณดูสิอากาศดีนะ
เป็นที่ตั้งรกรากอยู่แถวดอยอ่างขางนี่แหละค่ะ
ท่ามกลางหมู่เขาสลับซับซ้อนมีแปลงผักของชาวบ้าน
และที่สำคัญนี่คือหมาล่อ
้าล่อเนี่ยคือสิ่งสำคัญของที่นี่เลยนะคะ
เพราะว่าม้าล่อเป็นภาษณะที่จะต้องลำเลียง
ที่จะต้องขนผักและผลผลิตจากบนดอยลงมาขาย
ใช่ค่ะสำหรับการเก็บผักจากไร่เนี่ย
พวกเขาต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ
เป็นกองคารวาลแบบนี้ขึ้นไปบนดอยนะคะ
จูงม้าจูงล่อเดินขึ้นเขาตามทางเดินเล็ก
ที่ทางค่อนข้างจะขลุขระด้วยอย่างที่เราเห็นกัน
แต่ม้าล่อสัตว์สี่เท้าเนี่ยเขาเดินได้
เพราะว่าเขาเหมือนแบบมีหน้าที่ในการทำแบบนี้
เป็นภาษณะขนของลงมาอยู่แล้วนะคะ
เรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวของความทรหดอดทนสู้ชีวิตของชาวบ้านปางม้า
และพี่แดนเนี่ยจะพาไปทำความรู้จักแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะประทับใจกับสิ่งที่ได้เห็นได้พบกันอย่างแน่นอน
เพราะว่าน้อยคนมากที่จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านปางม้าแบบนี้
นี่เป็นวิถีชีวิตของเขาจริงที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกวันเป็นประจำนะคะ
ไทยแลนด์วันเสาร์แปดโมงเช้านะคะ

เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลก

วิถีชีวิตทั้งอาชีพนะคะ
แล้วก็เรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจ

ถ้าได้ติดตามกันรับรองว่าจะมีแต่ความโอ้โหไทยแล